มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรน่าสนใจกันบ้าง

ผมพาไปที่แก่นมะกรูดที่
อุทัยธานีอยู่ภาคกลางนะอุทัยธานี

ทะเลหมอกที่เบตงคุณผู้ชม
เอาไปเริ่มอยู่ที่อุทัยธานีกันก่อนนะครับ

แล้วก็พัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริ

อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ตั้งอยู่ติดกับเขตรักษาพันธ์

นักท่องเที่ยวพากันไปสัมผัสอากาศเย็น

พื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่

มีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์

อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลหกร้อยถึงเจ็ด

เป็นพื้นที่สูงที่สุดของภาคกลาง

นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสวิถีชีวิต

นี่แล้วก็ไปซื้อเรื่องของพืชผักผลไม้

อุทัยธานีไม่ไกลจากกรุงเทพก็ไปกันได้นะครับ

ไปขึ้น ภูถ้ำพระนะฮะ
ที่บ้านนนยางตำบลหนองบ่อ

รับลมหนาวบนเขาริมฝั่งแม่น้ำโขง
อุทยานแห่งชาติภูผายนครับ

ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมผจญภัยลุยป่า

เป็นลานกลางเต็นต์จัดเป็นแคมปิ้ง

คุณผู้ชมดูสิกินข้าวจี่กับ

มีความสุขอะค่ะฟินนะคะ มันฟินมากนะฮะ
ภูถ้ำพระเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว

มีจุดขายก็คือมีหน้าผาสูงที่สวยงามทีเดียว

เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มสหายที่ยังมีร่องรอย
ทางประวัติศาสตร์ให้ศึกษากันได้

เอายังไม่หมดภาคใต้เขาก็มีทะเลหมอกให้ดูเหมือนกันคุณผู้ชม
ไปชมทะเลหมอก คุนุงซีริปัต
หนึ่งในสิบห้าทะเลหมอกที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เขาแนะนำว่าหน้าหนาวนี้คุณต้องไปชม
นะฮะแต่ว่ากว่าจะขึ้นไปคุณผู้ชมดูนะมันต้องนั่งรถทุลักทุเลขึ้นไป
ต้องเดินเท้าต้องผจญภัยแบบสมบุกสมบันกันหน่อยล่ะครับนะต้องขึ้นรถจี้
ผ่านเส้นทางที่เป็นโครนเป็นโขดหินผ่านสวนผลไม้สวนยาง
ระยะทางตรงนั้นเนี่ยประมาณสามกิโลจากนั้นก็เดินเท้าอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
เดินเดินเท้าต่อไปอีกสองกิโลลัดเลาะไปตามเส้นทางธรรมชาติ
ตอนคุณเดินไปคุณจะเจอน้ำตกเจอต้นไม้ต่างชั่วโมงกว่า
แล้วพอไปถึงดูสิหายเหนื่อยไหมน้องมิ้นดูสิบรรยากาศนี่ทะเลหมอก
มันเป็นที่พักค้างคืนชั่วคราวสไตล์แคมปิ้งอะครับทะเลหมอกเนี่ย
ขึ้นไปเนี่ยนะฮะต้องไปที่ยอดเขาคุณนุงซิริปัตนะฮะ
อีกประมาณสามร้อยเมตรก็จะไปเจอต้องเดินลัดเลาะตามสรรเขา
ง่อนหินพิชิตความสูงเหนือระดับน้ำทะเลหกร้อยเมตร
ไปชมแสงแรกยามเช้า แล้วก็ไปสัมผัสทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะครับ
แล้วก็ไปแกล้มกับกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มร้อนยามเช้าขนมปังด้วยท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย
สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะไปชมทะเลหมอก คูนุงซิลีปักสามารถสอบถามได้ที่หมายเลข
นะครับก็นี่เราขึ้นให้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมติดต่อไปก็สามารถไปชมทะเลหมอกทางภาคใต้กันได้นะครับ